ติดตามข่าวสาร เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเกมระหว่างไทยกับเวียดนามแต่ว่าเป็นฟุตซอลนะครับ ก็จะตัดเชือกกันที่ต้องพูดถึงเนี่ยเพราะว่า ไทยกับเวียดนามปีนี้ไทยเจอเวียดนามใน ฟุตบอลทุก ชุดไม่เคยชนะเวียดนามเลยพรุ่งนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะชนะเวียดนามเป็นชุดแรกนะครับในกีฬาฟุตซอล ครับครับ สนามใหญ่
ไม่ต้องไปรอชิงที่สามแล้วก็ได้มีโอกาสไปป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
แข่งขัน สิบสี่นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะครับ